ไม่กี่วันมานี้มันมีเพจนึงเขาเปิดประเด็นมาให้เรานอนไม่หลับ
ให้เราต้องแบบเตรียมจอบ

สำหรับนางร้ายอักษรย่อปอปาสามีซุกกิ๊ก
บ้านเรานางร้ายมีไม่กี่คนหรอกช่วงนี้นะ

บวกกลับไปวนมาไปส่องดูในอินสตราแกรม

หลายคนก็คิดกันไปแล้วว่าเออน่าจะใช่คุณหนิงแหละ

แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วจะใช่คุณหนิงหรือเปล่า

จากคุณแม่ลูกหนึ่งคุณหนิงปณิตาเนี่ยออกมาประกาศท้ารบเว็บไซต์ดังเลย
บอกว่าแน่จริงก็เผยโฉมหน้าคนเขียนข่าวเต้าประเด็นแรงนางร้ายป่อปลา
หนักเพราะสามีซุกกิ๊กตั้งแต่คลอดลูกได้ไม่ทันไร

พร้อมให้เวลาเพจดังกล่าวนะช่วยแก้ไขก่อนที่เธอจะใช้กฎหมายเล่นงานค่ะ
เมื่อคุณแม่นิงลั่นกลองรบประกาศกล้าวเอาจริง
บอกว่าไม่ขอไว้หน้าใครทั้งสิ้นนะฮะ
ก็ได้ใจกองหนุนที่ส่งเสียงเชียร์ไปเต็มค่ะ

โดยคุณหนิงปณิตาเนี่ยก็โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความร่ายยาว
ขอบคุณชาวเน็ตที่เข้าใจไปจัดการเพจดังกล่าวแทนเธอ
รวมทั้งที่ส่งกำลังใจผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างมาถึงเธอด้วยค่ะ
ซึ่งเธอเองก็พยายามจะอ่านแล้วก็ตอบกลับทุกคอมเมนต์

ก็เลยขอพื้นที่ส่วนตัวในอินสตราแกรมของเธอแล้วกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้

คือในความเป็นบุคคลสาธารณะของเธอ
เธอยอมรับนะได้กับทุกข่าวที่เขียนถึงเลย

โดยไม่ใช่นักข่าวเพราะว่าหลังมานี้
แบบซุบซิบดาราเยอะมากเกิดขึ้นมากเยอะแยะ
บางครั้งมันไม่ใช่นักข่าวทำจริงนะคุณผู้ชม

แต่ควรอยู่ในขอบเขตของความมีมารยาท

แล้วก็พิจารณาตัวเองเช่นกันค่ะ
ส่วนเรื่องของปปณิตา

แต่ชาวเน็ตก็เผือกต่อ
ปปณิตาไม่ใช่ไปปไหนดีวะเฮ้

ไม่ต้องเลี้ยวกลับมาก่อนมาที่ปอเป้ยปานวาดค่ะ

หลังจากเห็นนางร้ายหน้าสวยคุณแม่ลูกหนึ่ง

คนที่พยายามซ่อมแก้วที่แตก

อันนี้มันแบบดูตัดพอมาก
มันเป็นคนอารมณ์น้อย ใช่น้อยนะ

เขาบอกว่าพอเขียนมาอย่างนี้

เราก็มีกำลังใจจากใครอีกมากมาย
ต่อจากนี้ ต่อจากนี้ไป

ช็อตนี้แหละคุณชัดเจนนะ
ว่าเออครอบครัวคุณเป้ย

เพราะปกติจะเห็นแต่แบบคุณเป้ย

คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยกัน ใช่อยู่ด้วยกันตลอดเลย
แล้วก็นี่แหละคุณช่างประจวบเหมาะกับที่

พร้อมกับข้อความภาษาอังกฤษว่า

คุณป๊อปนี่เป็นใครคุณป๊อปเป็นสามีคุณเป้ยนั่นเองค่ะ

บางคนแบบตรงเลยไปถามคุณป๊อปจริงเปล่า
เกิดอะไรขึ้นพี่ออกมาพูดจากันหน่อยอะไรอย่างนี้

แล้วก็เรียกร้องให้ให้พี่ป๊อปนะ
เรียกร้องให้ออกมาไขความกระจ่างหน่อย

ช่วยเถอะช่วยบอกว่าอย่างนั้น

ชาวเน็ตเขาก็ว่ากันมาเนาะคุณเนาะ
ก็คุณเป้ยเขาโพสต์ข้อความบางอย่าง
หลายคนอ่านแล้วรู้สึกว่าเออหรือจะเป็นคุณเป้ย

คุณเป้ยน้องโปรดก็ไม่ค่อยได้เห็นคุณพ่อเท่าไหร่
เออก็เดี๋ยวรอคุณเป้ยมาชี้แจงอีกทีนึงแล้วกันนะ

ยังไม่สรุป นะ นางร้าย ปอปาคือใครแล้วมีจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นข่าวที่เต้าขึ้นมาเฉยนะคุณผู้ชม